พ่อมันไปแล้วแม่ คนคนนี้ ถอน

หมดเวรหมดกรรมกันแล้วไปหนูไป
บอกเลยสักที กระเป๋ายา
ใครอะ กระเป๋ายาบ้าบอ ไม่เข้า

มาถิ่มท้ายรถไว้นี่ครับถิ่มท้ายรถไว้

ว่าเห็นนั่น ผีตัวใหญ่ๆมายืน
อยู่ข้างบ้านพี่ไส้ครับ

หลานอายุกี่ขวบ

ผู้ชายครับผมเอ่อมันมาลูกสาวผมน่ะส่วนอ้ายมาส่วนหลานชายผม
มาบ้านพี่ชายผมมาจะมาเล่นกับน้องที่นี่
พี่เอหลานชายผมก็เลยบอกว่าบ่ไป
ทางอะ เพราะเอ่อเพราะว่ามีผียืนอยู่ข้างบ้านพี่ชาย ผมครับไป นี่ก็

ว่าน่าจะเป็นยมบาลนั่น

บ่ ว่ามันสิมาหับ

ก็ เฮีย เอาผักขาวมา

คือเที่ยงนี่เพิ่นเพิ่นยางวนหน้าวนหลังอยู่
ที่นี่พอพวกผมไปโรงพยาบาลศูนย์แ

พันคมตัดเสือกอยู่หน้าบ้านนะครับ

นครับผม เราป่วยทางจิตบ่ครับ

พิ่นจะบ่เว้าเลยบ่บ่เว้ากับไผ
สบาย เรากลับมาตอนไหนครับ
กลับมาประมาณเก้าโมงค่ะ

บ่แม่นเมื่อคืนนี่หว่า

ผัวสิได้ให้น้ำสู่เนี่ย อ๋อมันจะหมาย
หมายถึงว่ามันจะมีเหตุไม่ดีในบ้านอย่าง เงี้ย จ้า
ค่ะ ที่ทางศาลปู่สัญญาณ โดนแล้ว ตั้งเพิ่นมีเจ้าที่จ้ะ มาทำหน้า เอามาตั้งโดนแล้วบ่ สาเหตุเป็นอย่างที่เอามาตั้งครับ อืม
ก็มากินมานอนอยู่นี่ล่ะ พี่ชาย อืม ไอ้ใครครับคนนี้ผม มาพักอยู่นี่ล่ะยี่สิบพุ่นล่ะ จ้าเพื่อให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่ ประมาณยี่สิบปี

จะแก้ อ่าเคสยังใส่เนี่ยอืม ของเฮาก็สิ

เพราะว่าที่เฮาเฮาก็นอนเล่นอยู่นี่เนาะ
โปรดติดตามตอนต่อไป